ไปดูความคืบหน้าคดีของหนุ่มแว่นนะครับ
ที่เกิดเหตุบนถนนแถวพุทธมนตรนะฮะ
เมื่อยี่สิบสามตุลาคมนะครับ
ท่านก็ดูคลิปกันเยอะแยะแล้วล่ะนะครับ
คดีท่านก็คงจะรับทราบกันอยู่พอสมควรนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกกัมปนาศณวิชัย
ภูมิกับการสพพุทธมนตร
บอกว่าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายรัชตะ
หนุ่มแว่นคนนี้เอาไว้สองข้อหานะครับ
ข้อหาหนึ่งก็คือความผิดดูหมินซึ่งหน้า

แล้วก็ไปต่อว่าไปด่าทอคนอื่นเขา

ก็คือไปผลักอกคู่กรณีคนขับรถกระบะนะครับ
ทั้งสองข้อหาเป็นความผิดระหุโทษหรือว่ามีโทษน้อยนะครับ
คือตามข้อหานี้เนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้นต้องจำคุก
ใช่ค่ะเป็นโทษที่ต้องเสียค่าปรับ
แต่ทีนี้ที่เจ้าหน้าที่ต้อง ควบคุมตัวไว้วันสองวันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เนื่องจากต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่า
จะมีความผิดอื่นเพิ่มเติมอีกหรือไม่

เพราะในคลิปเนี่ยแบบโวยวายแล้วก็เกรี้ยวกราด
พาดพิงไป หลายที่หลายบุคคลนะครับ

ก็เลยไปที่สารแขวงนครปฐม
ไปขอยื่นขอผัดฟ้องครั้งที่หนึ่ง
ซึ่งมีระยะเวลาหกวันแล้วก็สามารถผัดฟ้องได้ห้าครั้ง
ระหว่างนี้พนักงานสอบสวนก็จะไปสรุปสำนวนคดีให้ครบถ้วนว่า
จะฟ้องข้อหาอื่นที่มากกว่าระหุโทษ
กับนายรัชตะแบบไหนอย่างไรบ้าง
นอกจากนี้เรื่องที่ครอบครัวของนายรัชตะ
แม้แต่ตัวนายรัชตะเองก็บอกว่าเขามีอาการป่วยลักษณะซึมเศร้า
หรือว่าจะมีอาการทางจิตก็แล้วแต่เนี่ยวันเกิดเหตุแม่บอกว่า
คืนวันนั้นต้องเตรียมของกันจะไปทำบุญเช้ายี่สิบสามตุลาคม
แล้วลูกชายก็เลยลืมกินยา วันที่ยี่สิบสามตุลาคมขับรถออกมา
เจอเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนก็เป็นไปตามคลิป
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องให้ทางแพทย์ที่เกี่ยวข้องเขาตรวจสอบนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายรัชตะนะฮะ
ไปที่สถาบันกรยาราชนครินย่านพุทธมนตรสายสี่
ทำหนังสือส่งตัวไปแล้วแล้วก็ให้ไปตรวจร่างกายนะครับ
โดยคาดว่าผลการตรวจร่างกายจะออกมาได้ภายในหนึ่งสัปดาห์นี้
เพื่อยืนยันให้แน่ชัดว่าตกลงแล้วผู้ต้องหานั้นมีอาการป่วยทางจิต
หรือว่าซึมเศร้าตามที่ครอบครัวได้ บอกไว้กับตำรวจหรือไม่
ทีมข่าวของเราบอกว่าตรวจสอบแล้วพบว่า
หลังจากได้ส่งตัวไปตรวจสอบสภาพทางจิตเรียบร้อยแล้ว
ต้องรอผลนะฮะตอนนี้ก็ให้กลับบ้านไป
ซึ่งทางภูมิกับการสพพุทธมณฑลบอกว่า
ความจริงแล้วตามข้อหาณขณะนี้ ก็ไม่ได้มีหมายเรียก
ไม่ได้มีหมายจับ ที่ผ่านมาวันสองวัน

เพราะคนไปเยอะเหลือเกินในช่วงที่ถูกรู้ว่ามาที่สพพุทธมนตรนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยแจ้งข้อหาระหูโทษ
ส่งตัวไปตรวจสภาพจิต ช่วงรอผล
แล้วก็รอว่าจะฟ้องข้อหาอื่นที่หนักกว่านี้หรือไม่

มีรายงานบอกว่าตอนที่ควบคุมตัวส่งนายรัช
ตะไปตรวจร่างกายเรื่องของสุขภาพจิตที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์
มีอาการเครียดด้วยนะคะผู้สื่อข่าวบอกว่าโอ้โห
ได้รับรายงานว่านายรัชตะเนี่ยเครียดจัดโมโหรุนแรงเอะอะโวยวาย
วิ่งชนสิ่งของภายในห้องควบคุมพ่อแม่ก็ต้องนำไปปลอบอะ
เย็นลงแล้วก็ให้ไปตรวจดูเรื่องของสภาพจิตภายในสถาบัน
อันนั้นเป็นตามรายงานนะฮะ แต่ทีนี้มันมีเรื่องของรถด้วย ค่ะ
รถคันที่ขับไปแล้วก็ถูกรถกระบะ ขนส่งสินค้าที่เขาจะมาทางตรง
แล้วก็เฉียวชนข้างหน้าป้ายทะเบียนหลุดเนี่ยนะครับแล้วเขาก็โวยวายบอก
โอ้โหเนี่ยเขารถป้ายแดง ราคาล้านกว่าบาทเนี่ยนะตัวเองก็กำลังยูเทิร์นเนี่ยนะครับ
พนักงานสอบสวนได้ประสานไปยัง ศูนย์บริการรถ ฮอนด้าย่านฝั่งทน
เพื่อขอตรวจสอบรถคันนี้นะครับว่าจะมีความผิด เกี่ยวกับเรื่องของการ
ซื้อขายเสียภาษีต่อพรบดัดแปลงสภาพอะไรพวกนี้หรือไม่
รวมทั้งเรื่องป้ายแดงนะครับ ที่ทำเรื่องจดทะเบียนเปลี่ยนป้ายขาว
โดยมีกำหนดเอาไว้วันไหน ป้ายแดงคุณเกินเวลาหรือเปล่า ค่ะ
เขามีกำหนดนะฮะป้ายแดงไม่ใช่ว่าป้าโหแดงกันตลอด
ปีตลอดชาติอันนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ใช้เวลาหนึ่งถึงสองวันนะครับ
ถ้ามีความผิดเกี่ยวกับรถก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนเฟซบุ๊คของหนุ่มแว่นคนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับ
อ่าข้อความต่างต่างก็ เปิดเป็นส่วนตัวไว้นะอ่าก็เลยเข้าไปอ่า
ดูเป็นสาธารณะไม่ได้นะครับ ทางกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ได้โพสต์ข้อมูลผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก บอกว่าสังคมไทยควรทำความเข้าใจว่า
ทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกวิธีตอบสนองอารมณ์ของตัวเอง
ภายใต้ความรับผิดชอบของตัวเองดังนั้นปัญหาสุขภาพจิตจึงไม่ควรถูกยกมาเป็นคำอธิบาย
ในการกระทำไม่ดีต่อผู้อื่นหรือกระทำไม่ดีกับสังคม
เพราะจะทำให้สังคมมองภาพลักษณ์ของผู้ป่วยจิตเวทในแง่ลบ
และเข้าใจผิดว่าปัญหาทางจิตเวทเป็นเหมือนใบผ่านทาง
พร้อมแนะนำการขับขี่บนท้องถนนไม่ให้เกิดอาการหัวร้อนนะฮะ
มีอยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งก็คือคุณเผื่อเวลาก่อนออกเดินทาง
สองตั้งสติก่อนสตาร์ทสามสร้างบรรยากาศที่ดี
อย่าคาดหวังห้าเป็นคนใจดีบนท้องถนน
แค่นี้เรื่องหัวร้อนบนท้องถนนก็จะไม่เกิดขึ้น อืม
เผื่อเวลาก่อนออกเดินทางนี่ก็ดีนะค่ะบางทีออกไปแล้วรีบอืม
รีบพอเจอใครแบบ ขวางช้า มันก็จะยิ่งหงุดหงิด
ถ้าเผื่อเวลาเอาไว้หน่อยก็ขับสบายรถติดก็ไม่เป็นไร
ก็จะได้ไม่เครียด สร้างบรรยากาศที่ดีบนท้องถนนบ้างใช่ไหม
ข้างข้างเขาก็ขับคนเดียว

คือกรมสุขภาพจิตท่านเป็นห่วงว่าเดี๋ยวนี้คนมักชอบอ้าง
พอเกิดอะไรขึ้นก็อ้างว่ามีอาการทางจิต
เป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยถึงเวลาแล้วคนเขาก็ไปโทษ
คนที่ซึ่งความจริงคนอื่นเขาไม่เกี่ยวข้อง
เขาไปรักษาตัวดีกินยาดีเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลย
กลัวว่าจะถูกเหมาไปหมดเรื่องของคนป่วยเรื่องของจิตเวทน่ะนะคะ
ก็ย้ำอีกทีว่าสังคมไทยควรเรียนรู้ยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้อง
พร้อมๆกับเรียนรู้ที่จะให้อภัยกันด้วยนะคะ